สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่

อ่านเออช่างเถอะเป็นพจน์อานนท์แล้วชอบส่องกระจกในรายการทีวี
เชิญ ตบปากนะฮะ
เอาละครับมาถึงวันนี้นะฮะเป็นวันดีนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะเป็นวันเรียกว่าเป็นวันพระชมศานะครับ
ห้าพรรษา นะครับของรัชกาลที่สิบนะครับ ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้มีการพระราชทานเสื้อโปโล
ทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์นะครับให้แก่นายกรัฐมนตรีนะฮะ
และคณะคอรมอขณะที่นายกรมนตรีนะครับ
เป็นประธานพิธีห้าศาสนาเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ
หกสิบห้า พรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ

ที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เป็นประธานในพิธีทางศาสนามหามงคลห้าศาสนา
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล

โดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่ธรรมเนียบรัฐบาลเข้าร่วมพิธี
โดยนายกนะครับเปิดกลวยดอกไม้ทูบเทียนแพร
ถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายารักษ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และกล่าวราชสะดุดีเฉลิมพระเกียรติ
ก่อนจุดทูปเทียนบูชาพระรัตนัตรัย
เริ่มพิธีทางศาสนาประกอบด้วย
พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล
พิธีดุอาขอโทษนะฮะดุอาขอพรนะครับ
พิธีอธิษฐานนะครับภาวนาขอพร
พิธีสวดมนต์ถวายพระพรนะครับ
พิธีสวดอัศดานะครับ ขอพรจากพระศาสดานะครับ
ซึ่งต่อมานะฮะที่ห้องศรีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้านะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับ
กระหม่อมให้พลเอกขอโทษนะครับ
พลอากาศโทนะฮะภักดีแสงชูโตนะครับ
เป็นผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์
เป็นผู้แทนพระองค์เชิญเสื้อยืดคอโปโลสีดำ
ทะสถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์
พระราชทานแก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ครับเอาละอันนั้นก็คือเป็นวันมหามงคลของคนไทยนะฮะ
วันหนึ่งวันนี้แต่แน่นอนฮะถ้าสมมติเราติดตามข่าว

วันนี้มีการแชร์ข่าวน้ำท่วม

จอดรถยังปิ่มที่ล้อเลย
บ่ายสองโมงปุ๊บโอ้โหน้ำท่วมมิดถึงหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ไปหมดแล้วฮะณวันนี้จากอิทธิพลนะครับ
หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างนะฮะแล้วก็ภาคกลางตอนบน
วันนี้ส่งผลให้หลายพื้นที่นะฮะมีฝนตกหนัก
เราเริ่มไปกันที่นครราชศรีมาหรือโคราชก่อนเลยดีกว่านะ
โคราชเมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเนี่ย
เกิดน้ำป่าจากเทือกเขาพังเหยนะฮะ
ไหลทะลักท่วมพื้นที่ตำบลวังยายทอง
ตำบลหนองแวงตำบลบึงปลืออำเภอเทพารักษ์นะฮะ
ส่งผลให้ประชาชนติดค้างอยู่ในพื้นที่ไม่สามารถออกมาได้
ต้องปีนไปอยู่บนหลังคากันนะพี่
เราลองย้อนดูมันเหมือนเมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วหรือเปล่านะฮะ
ประชาชนต้องไปปีนไปอยู่ตรงบนหลังคาเพราะหนึ่งมันเกิดตอนกลางคืน
แล้วมันเกิดด้วยระยะเวลาที่รวดเร็วพอสมควร
บางคนต้องปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เพื่อรอความช่วยเหลือ อืม
อันนั้นก็ถือว่าใกล้กรุงเทพเข้ามาหน่อยถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่าโคราชเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงกรุงเทพแล้ว

ที่อำเภอเมืองเลยอันนี้คืออำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
กระแสน้ำไหลทะลักเข้าท่วมในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี
โดยเฉพาะบริเวณตลาดสดเทศบาลอย่างรวดเร็ว
ถนนหลายสายจมอยู่ใต้น้ำนะฮะได้รับความเสียหายหนัก
ร้านค้าตลาดสด ต่างวางกระสอบทรายแล้วอะ
แต่ปีนี้ต้องยอมรับว่าเตรียมไม่ทัน หลายคนเตรียมไม่ทัน
มันเร็วมากเราประกาศปุ๊บแล้วมันมาเลย
กระสอบทรายแล้วก็ขนย้ายสินค้าเพื่อหนีน้ำกัน
ตอนนี้เฉพาะขนย้ายสินค้าก็หนักแล้วโดย
เพราะว่ามันท่วมในอำเภอเมืองพี่อำเภอเมืองทันทีด้วย
เราไปดูกันอีกหลายพื้นที่นะฮะที่จังหวัดมหาสารคามกันหน่อยไหมฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทหารพร้อมเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงจังหวัดมหาสารคามเนี่ย
วันนี้ปิดถนนสายหลวงสายสองศูนย์แปดนะฮะสายโกสุมพิสัยท่าพระขอนแก่น
บริเวณสะพานห้วยโนนเมืองตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัย
จังหวัดมหาสารคามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถนนเส้นนี้คือมุ่งหน้าเข้าสู่ขอนแก่นฮะ
หลังจากอ่างเก็บน้ำห้วยคอนศักดิ์นะฮะล้นทะลัก
ท่วมซะคอสะพานขาดหมดเลยพี่เอ้ย
นี่เขาส่งมาแล้วนะฮะสกลนครน้ำท่วมหนักมากนะครับ
ตอนนี้หนักเลยคือหนักจริงเราไปดูกันขนาดเดียวกันสกลนครวันนี้
ถ้าสมมุติใครติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวดูจากไทยรัฐนิวโชว์เรา
ไทยรัฐนิวโชว์นี่นี่คือที่สกลนคร นี่คือที่สกลนครตอนเที่ยงพี่มันยังเพิ่งถึงล้อ
ก็ยังคิดว่าทุกคนยังคิดว่าปลอดภัยบ่ายสองโมงระยะเวลาแค่สองชั่วโมง
คุณคิดดูว่าภาพเหล่านี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในภาคอีสานถูกต้องไหม
นี่ฮะ รถเป็นอย่างนี้หมดเลย น่ากลัว
แต่ขณะเดียวกันวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะฮะ
พายุเซ็นกาฉบับที่ยี่สิบสองลงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังจากพายุดิเปรชั่นเซินกา
ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
คาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะปกคลุมบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะสลายตัวในวันที่วันนี้แหละ
ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง
มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว
หนึ่งระวังอันตรายจากสภาวะฝนตกด้วย
แล้วก็น้ำท่วมจะเกิดน้ำท่วมแบบฉับพันธุ์จริง

เมื่อกี้เขาส่งมาบอกว่าคุณเอาเสื้อหมอลักษณ์มาใส่

หมอลักษณ์เขาใส่เรียนแบบมดดำไม่ให้มดดำไปใส่ของหมอลักษณ์

ไม่ใช่ก็เขาเพิ่งเอามาให้อะเนาะ
โอ้ยแล้วจะส่องทำไมเออ ยี่ห้อนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อ่า
สาวจีนนะคะก็ดับอนาจกันเลยทันที
สาเหตุมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเธอเป็นนักท่องเที่ยวแดนมังกรนะฮะ
ซึ่งก็ตกหน้าผาในวิลล่าหรูดับอนาจเลย
เพื่อที่จะเก็บภาพวิวอาวกรรมลาเป็นที่ระลึก
รายนี้เกิดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ซึ่งก็ ได้รับแจ้งที่สพกรรมลาจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพัดตกหน้าผานะฮะ
วิลล่าหรูนะในตำบลกรรมลาอำเภอกระทู้
แล้วก็จมน้ำนะฮะเสียชีวิตนำเราก็เลยได้นำกำลังเนี่ยนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ในหน่วยกู้ภัยนะคะ แล้วก็พวกกู้ชีพเนี่ยนะคะอบต.
กรรมลา และก็มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ประจำพื้นที่หาดป่าตองเนี่ยรุดไปสอบสวนค่ะ
ที่เกิดเหตุนี้ที่วิลล่าหรูด้านหนึ่งจะเป็นหน้าผาสูงชันมาก
และเห็นวิวอ่าวกรรมลาได้อย่างสวยงาม
ด้านล่างเป็นโขดหินพบร่างนักท่องเที่ยวชะตาขาด
ถูกคลื่นซัดลอยอยู่ผิวน้ำห่างจากฝั่ง
ออกไปไกลกว่าสักห้าไมค์ทะเล
Lifeguard เนี่ยไกลนะ Lifeguard ก็เลยนำเจ็ตสกีเนี่ยนะออกจากหาดกำมะลา ไกลนะไปทะเล
ลากศพเข้าฝั่งมา นี่เห็นกันเลยชัดเลยนะคะ
ทราบชื่อนางสาวผ่านหมิงอายุสามสิบสามปีเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ
ตามร่างก็มีรอยถลอกนะฮะแล้วก็หลายแห่งเลยทีเดียว
แต่ก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเสียชีวิตจากการกระแทกโขดหิน
หรือว่าจมน้ำนะคะก็จะส่งศพเนี่ยไปที่โรงพยาบาลป่าตองเพื่อจะชันสูตรหา
สาเหตุนะฮะของการตายก็สอบสวนว่า เธอเนี่ยนะฮะได้เกิดเหตุมาตอนกินอาหารเช้าค่ะ
ผู้ตายกับเพื่อนอีกสามคนก็เลยชักชวนกันไปถ่ายรูป
แล้วก็เซลฟี่กันนะอยู่ขอบหน้าผาเพื่อจะให้เห็นวิวอาวกรรมลานี่แหละ
ผู้ตายก็เกิดลื่นนะแล้วก็เสียหลักตกลงไปหน้าผาลงไปกระแทกโขดหินนะเพื่อน
เพื่อนก็เลยรีบมาบอกกับพนักงานวิลล่าค่ะ
แล้วก็เขาก็เลยมาแจ้งเจ้าหน้าที่นะที่มาไปทำการช่วยเหลือกันนะคะ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเสียชีวิตอย่างน่าสลดไปแล้ว
ณเบื้องต้นก่อนเข้ารายการวันนี้ที่พี่หนุ่มบอกใช่ไหมครับ
ว่าสนามบินปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะ
นี่คือภาพสดที่วันนี้ไทยรัฐทีวีเอาไทยรัฐอินสตาแกรม
นี่นี่คือน้ำพี่แล้วก็ภาพสดร้อนนี่ถ่ายเมื่อประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ
สภาพถนนกลายเป็นทะเลไปแล้วนี่คือถนนที่หน้าสนามบินสกลนครนะฮะ
ล่าสุดปิดสนามบินแล้วจนถึงพรุ่งนี้สามโมงเย็นนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐอยู่เกือบทุกจุดแล้วนะฮะ

งูมาอีกแล้วสองเมตรสองเมตรแต่คราวนี้มาอยู่ที่เบตงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
กินไหมงูเนี่ยกินไหม

รถวิ่งรถวิ่งเองไม่มีคนนั่งแล้วไฟลุก

ข้ามทางข้ามเกาะปึ้ง

เกิดอะไรขึ้นกับกระบะคันหนึ่ง
จอดอยู่ที่หลังโรงพยาบาลกำแพงเพชร

แม่ค้าเขาว่าอย่างนั้น ว่าอย่างนั้น

เป็นพนักงานสอบสวนอยู่ที่สพเมืองกำแพงเพชร
ได้รับแจ้งเหตุรถกระบะเพลิงมันมีเพลิงไหม้นะครับ
บนถนนสายแม่ริมแม่น้ำปิง

หลังโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะฮะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละ
ในที่เกิดเหตุนะครับพบรถยนต์นะฮะเป็นรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่บนถนน
มีกลุ่มควันเนี่ยนะฮะ ลอยขึ้นนะฮะมาจากภายในห้องผู้โดยสาร
โดยเบาะนั่งแล้วก็พวงมาลัยถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย
กระจกทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเนี่ยนะฮะมีแต่คราบน้ำยาจากถังดับเพลิง
แล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่พบผู้บาดเจ็บอยู่ในรถไม่มีใครเสียชีวิตอยู่ในรถ
ปรากฏว่ารถคันนี้ วิ่งไหลข้ามเลนไปเอง
มันมาได้ยังไงวะนักวิทยาศาสตร์มาว่ายังไงดีคะ นางโพ
นางโพทองเป็นแม่ค้านะฮะอยู่ด้านหลังโรงพยาบาลกำแพงเพชร
ก็เปิดเผยบอกว่าขณะที่ตัวเองกำลังขายของอยู่นะฮะ
ก็ได้ยินเสียงรถกระบะสตาร์ทมันคลื่นคลื่น
ก็เหมือนกับมีคนสตาร์ทบับเบิ้ลด้วยใช่ไหม
รถกระบะเนี่ยจอดอยู่ริมฟุตบาทอยู่ดีๆนะครับ
เลี้ยวนะเลี้ยวก็ไหลไปนะไปบนถนนเอง
แล้วก็มีไฟเนี่ยไหม้ขึ้นมาในรถเป็นกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งเลยนะฮะ

ต่อมาเจ้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลกำแพงเพชรเนี่ย

แล้วก็กับชาวบ้านเนี่ยเอาอะไรไม่รู้ไปทุบกระจกจนแตกอะ

เจ้าของรถชื่อว่านางรุ่งธิวา

ไปทำฟันที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรนี่แหละ

อยู่ดีก็งงเหมือนกันว่าอยู่ดีทำไมรถของเขาเนี่ย

อยากเห็นกล้องวงจรปิดตอนมันขับมาเองเนาะ

แต่มันอาจจะแบบว่าเครื่องติดเองอย่างนี้เป็นไปได้ไหม?

ไม่ มันช็อตอย่างนี้ได้ นอกจากไฟฟ้าช็อต

มันจะขับเกียร์เข้าเกียร์ได้ไงอะ

มันช็อตบึ้มก็บึกก็ตุกกระตุกมันก็ดับแล้ว
แต่นั่นมันลักษณะมันมันเหมือนกับขับข้ามเลนไปเลยอะ

มันก็เป็นไป เป็นไปได้ยาก เกียร์มันก็ต้องเข้า
เพราะมันวิ่งออกจากโรงพยาบาลเลย

ขึ้นเนินตรงตรงทางถนน

นี่ยายแองจี้หล่อนเก่งเก่ง

ชิงสามสองสองสอง
องสองสอง เวอร์นะคะนี่เลขตอง
จะขับรถสามสองสองสองเพื่อ ว่ากันไป

แจกเสื้อสำหรับคนที่รายงานสถานการณ์น้ำในแต่ละพื้น

เอางี้รถคันนี้มันวิ่งไปได้ยังไง

เพราะอะไรมันไหลไปเองหรืออะไรบอกเหตุผลไหม

แล้วก็คำถามปัญญาอ่อนจากคุณหนุ่มกัญชัยอีกสองจบ

คันพนังกั้นน้ำพังไปเรียบร้อยแล้วที่สกลนคร เอานี้ดีกว่า งูเหลือมบ้างดีกว่า คือตอนเนี้ยเราอ่าน เอามา

ดูสิแต่พี่ดูงูตัวขนาดนี้พี่หันไปดูสิ

คือลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฮะ

เข้าห้องน้ำเนี่ยเจองูเหลือมยาวกว่าสองเมตร
โผล่หัวออกมาจากนี่อย่างนี้

แล้วคุณเจองูมาอย่างนั้นคุณจะทำยังไง

นอนสิ ตัวใหญ่กว่านี้อีก

ทำไมคุณไอ้ม้าทำเป็นร้องขนาดนั้นล่ะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งก่อนก่อนก่อน

คือมันโผล่เข้ามาเนี่ยนะฮะในที่สุดไม่รู้เขาจะทำยังไง

ในที่สุดต้องใช้วิธีไหนคุณรู้ไหม

พบว่างูดังกล่าวอยู่ในโถส้วมภายในห้องน้ำ

จับหัวงูไม่ได้สักทีหนึ่งคุณ แหม ทำไง

เธอมันจับภาพนี่อยู่ปุ๊บเลยนะ
งูเวลาเข้าตัวมดดำเวลาคล้องหัวงูเข้าใจ
เวลาที่จะคล้องหัวงูเนี่ยงูมันจะมุดขึ้นมุดลง
ลงมุดลงอย่างเงี้ย กว่าจะคล้องหัวงูที่สำเร็จเนี่ย นางชอบนางชอบ

ทุกทีเนี่ยกี่นิ้วอะ
เมตรเมตรต้องใช้คำว่าเมตร
เฮ้ยใช้ทำไมเมเลยเหรอ
งูสองเมตรก็เอางูตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว
เคตายแล้วอย่างนี้นะฝนฟ้ามันตกอะเนอะมันก็หนีมานะ
เอาคุณบ้างนี่ที่ญี่ปุ่นนี่นะแปลกประหลาดมากเลยนะ
มันมีเมนูใหม่น้ำแข็งใสผักชี
น้ำแข็งใสอะผักชีอะเออไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกันนะนะ

คุณเห็นไหมน้ำแข็งใสอะเนี่ยก็เอาผักชีเนี่ยโรยเข้าไปข้างหน้า

เอ่อซึ่งเป็นภาพเมนูใหม่ของทางร้านเนี่ยเป็นน้ำแข็งใสผักชีนี่แหละ
เสียงฮือฮากันมากทีเดียวนะคะก็ขายขายดีด้วยนะ
เป็นเมนูที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะขายเพียงสี่ถ้วยต่อวันเท่านั้นนะ
ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เยนก็คือ หกร้อย บาทนี่แหละ
เอาผักชีไปใส่น้ำแข็งใสหกร้อยบาทเจ็บปวดเนาะ แต่

ไม่แต่ผักชีไทยจะดังที่ญี่ปุ่นมากนะพี่

ไปกินไหมร้านเขาอยู่ย่านแถวนากาโนตรงกรุงโตเกียวนี่แหละ
ช่วงหลังนี่นะผักชีกระแสของผักชีเนี่ยนะ
เขาฮิตมากที่ญี่ปุ่นนะจนกลายเป็นอาหารประจำปี สองพันหนึ่งร้อยสิบหก กันเลย

เมื่อกี้มีคนบวกตัวเลขมาคุณหนุ่มเขาบอกว่าผีคงชอบเพราะว่าทะเบียนรถเนี่ย
บวกกันออกมาแล้วได้เก้าหรือผีอยากให้ซื้อสองสองสองมั้ง

แต่ผมบอกคุณผักชีให้ฟังนิดนึง
ผักชีเขาบอกว่าช่วยบำรุงธาตุในร่างกายแก้อาการกระหายน้ำได้
แก้ไอแก้หวัดนะฮะบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนแก้วิงเวียนศีรษะ

อะไรครับเนี่ยเพราะว่าหนีน้ำท่วม

เขาบอกว่าแล้วก็ส่วนต้นสดนะฮะมีรสเผ็ดนะช่วยขับผื่นหัด
ให้ออกเร็วขึ้นขับเหงื่อขับลมช่วยเจริญอาหารละลายเสมหะ

จริงเหรอไม่แต่ญี่ปุ่นแพงมากนะ
ญี่ปุ่นตอนนี้ผักชีไทยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าส่งออกไม่ทันเลย
บางคนบางคนเขาแพ้ก็มีนะ เขาจะเวียนหัว มีไหม

อืม เจ้าของรถ เขาเก่าเขาอยากขับกลับ
เจ้าของรถ เอาเจ้าของเก่าเขาอยากจะเอากลับ

น้ำเหนือมากไหลลงมาเตรียมการกันหรือยังครับ
รับไหวไหม เรากำลังดูดูกัน ไหวไหม ไม่ละมั้ง โอเค
ช่วงหน้าแค้นนานหนึ่งปีนางเอกดังนะฮะ

ไม่บอก โอเค เพิ่งอ่านมาเพิ่งอ่านมาเหมือนกัน

ยิ่งดังก็ยิ่งมีความเยอะแบบแปลก
อะไรคุณเป็นไหม ถ้ายิ่งดัง ไม่เป็น

แต่นี่ไงคนดังเคยมีความคิดแปลกไหม ไม่มี
เป็นความป่วงที่น่าหัวเราะดีนางเอกดังมาก
ฉันไม่ใช่นางเอกจากช่องฮิตหลายสี
วันนี้ไทยรัฐออนไลน์เขาก็ลงนะฮะ
สมัยก่อนเข้าวงการดั้งแบบแซ่บไปหมดนมแซ่บทุกอย่าง
นางก็ให้คุณหมอเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อให้แจ่ม
จนสวยเสด็จเผ็ดไปทั้งร่าง

สมัยนี้ก็เป็นเรื่องปกติแบบว่าการไปหาหมอ
ใครไม่ไปหาหมอสิแล้ววงการบันเทิงถือว่าเป็นเรื่องแปลก

เหลือแค่เล็บเท้าที่คุณยังไม่หาหมอเขายังไม่รับรัก
ผมว่าหมอที่คุณไม่ได้ไปหาคุณหมอทำคลอด
จริงได้ข่าวว่าจะหยุดหยุดไปสิบวันไปทำอะไรอะ

เออกลับมาทำไมดูเหมือนแบบเดินไม่ค่อยไหวเนอะพี่อะ ไป

เออใช่ไหมพี่

อ่านค่ะ
สมัยนี้เอาจริงการไปหาหมอเป็นเรื่องปกติหาหมอเก่งเนี่ยแป๊บเดียวคุณก็สวยกลับมา
ขอให้มันเข้าที่เท่านั้นชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปเลยล่ะแบบไม่ต้องคำแคร์คำคนไหนแล้ว
แต่นิตยสารชื่อดังเนี่ยเอารูปนางสมัยเข้าวงการใหม่

แบบว่าโอ้โหดังนี่ดักหักหักนะฮะเอามาลงจัดแบบว่าจัดชุดใหญ่จิกกัดนิดนิดหน่อยหน่อยผีก็เลยเข้านาง
นางโกรธมากถึงมากที่สุดทั้งที่ภาพชุดนี้นิตยสารต่างก็เอาไปแซวกันเยอะแล้วอะ
ทางทีมงานนิตยสารชื่อดังไม่คิดว่านางเอกดังจะโกรธจริงโกรธจัง
คือโกรธเรื่องนี้ที่เอารูปเก่ามาลง หนึ่งปีเต็มๆโกรธเขาไม่มองหน้าทีมงานแค้งสุมซวง เข้าใจ
ขณะที่ว่านิตยสารชื่อดังเนี่ยติดต่อให้มาถ่ายแฟชั่นคิดขึ้นนิตยสาร
นางก็บอกเชิดใส่แต่เดี๋ยวนี้หนังสือเขาก็ไม่ถ่ายกันแล้วหรือเปล่าวะ ใช่ไหมล่ะหนังสือเขาจะถ่ายกันไหมล่ะ ไม่มีให้ถ่าย
นางก็เชิดใส่ไม่ขอร่วมงานด้วยผ่านไปสองปีผีออกหายโกรธแล้วแล้วก็คาดว่านางน่าจะร้อนเงิน

วิ่งกับมันได้ ไม่ได้คือเข้าเกียร์ไว้แต่ถ้าเกิด
นี่น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะไม่น่าเป็นเกียร์ออโต้นะ อ่า

อย่าเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ

นี่แหละเจ้าของที่เขาชอบพูดถึงไงอ้วนร้อยเมีย เอาเลย
ทำให้ฉันรู้เลยว่าหมอที่ทำให้ฉันเก่งที่สุด
จริงผมเนี่ยไม่ได้จะถามหมอนะอันนี้

จะเล่นอะไรโรคจิตอีบ้า ก็ใช่ อุบา มดดำหนักมากนะโอ้ยมดดำ เธอแบบว่าเชยมาก
เลวมากแองจี้เธอเป็นคนชั่วเธอเป็นคนเลวมันไอ้ อีบ้าแยง

นี่เธอลองคิดดูสิ

ไม่มีทางเพราะว่า หนักขนาดไอ้ ไกลขนาดไหนนะณตอนนี้นะไม่ได้ต่างกันหรอก อะจัดมา

ไม่มีทางโด เอามานี่เลย ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์บินด่วนเลยนะเพราะว่าพอพายุพายุเซน
เซนกาเซนกานี่นะถล่มที่ภาคอีสานใช่ไหมฝนตกหนักมากเลยใช่ไหม
ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็น้ำท่วมขังที่จังหวัดอีสานทั้งหมดเลยทีเดียว
รวมถึงบ้านของพระเอกหนุ่มนะฮะณเดชน์
ก็เลยทำการที่ตรงขอนแก่นน่ะนะฮะ
ก็เลยรีบบินกลับไปด่วนเลยทีเดียวเพราะทำไมล่ะ
ที่บ้านเนี่ยนะฮะก็เป็นห่วงแม่พัฒน์นะฮะแล้วก็น้องสาวของแม่แก้วนี่แหละ
เพราะว่าเขาเป็นโปรลิโอไงคะ
ซึ่งไม่สามารถเดินได้นะแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอีกตั้งหลายตัวใช่ไหม
ซึ่งต้องบอกว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้นะฮะล่าสุดเนี่ยก็เลยไป
ผลปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ย ก็น้ำเนี่ยมันท่วมอยู่แล้วแหละ
แล้วก็มันก็ค่อยลดไปคือมันมาปั๊บมันก็ไปเร็วปุ๊บเนี่ย
ตอนนี้ลดลงไปได้บ้างแล้วนะคะก็เลยช่วยกันลุยทำความสะอาดกัน
ก็พร้อมลุยกันไปเลยทีเดียวณเดชน์ก็จัดการเองเลยนะ
ในเวลาต่อมาเนี่ยแม่แก้วก็ได้โพสต์คลิปนะฮะซึ่งแบบว่าณเดชน์แล้วก็น้องชาย
ช่วยกันทำความสะอาดเอาไปดูเลยนะคะ
เปิดเผยว่าหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
พระพิรุณก็บอกว่าอย่าเพิ่งท่องอย่าเพิ่งตกลงมาอีกนะ
ขอขอเถอะเพราะว่ากำลังเพิ่งจะทำความสะอาดเสร็จพอดีนะฮะ
ก็นี่แหละก็มีข้อความนะแฟนคลับไป

แล้วก็ชื่นชมนะในความติดดินของณเดชน์เราเองนี่แหละค่ะ
แองจี้อีชั่ว อีชั่วแองจี้จริง นี่ตอนนี้ทำไมอ๋อยังไม่
ยังไม่จบเรื่องรูปตัวเองอีกเหรอมันเลยไปแล้ว
มดดำทั้งนั้นเลย เอาขึ้นมาดูอีกทีที่ ค่ะมดดำ ไอ้อีบ้ามึงจะขึ้นมาทำบ้าอะไรอีหนุ่มอีโรคจิตอีผีบ้า อ่านข่าวอีบ้า อะไรข่าวอีกล่ะ จักรจันทร์จักรจันทร์จักรจันทร์นะฮะโผล่ถ่ายรูปคู่กับแอนทองประสมหลายคนก็ข่าวต่อไป ข่าวต่อไป

ช่องเจ็ดนะฮะเพื่อออกมาเป็นนักแสดงอิสระเพราะว่าอยากจะหาช่องทางในการทำธุรกิจส่วนตัวให้มากขึ้น

เหมือนกับอาจจะมีละครเรื่องใหม่แต่ยังอุบอยู่นะ

แต่ล่าสุดนะฮะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเมื่อวาน
คุณจักรจันทร์ก็เพิ่งจะโพสต์รูปนะคู่กับคุณแอนทองประสม
ซึ่งเป็นผู้จัดของทางช่องสามด้วยนะครับ
แถมยังเช็คอินที่ตึกมารีนนท์พร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณมากๆนะครับพี่แอนสำหรับวันนี้
นะคะก็บอกว่าไม่ฝากร้านนะคะ
แล้วก็เรียกว่าแฟนคลับเนี่ยก็เรียกว่าออกมาคิดการ์ดกันใหญ่นะครับ
ว่ามีโอกาสหรือเปล่าที่จะได้ร่วมงานกับคุณแอนที่ช่องสามนะครับ
แล้วก็ร่วมงานกับช่องสามหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นต่อไปเนอะ
แต่ว่าจริงแล้วที่ทราบมาเมื่อวานนี้
คุณจักรจันทร์เขาไปถ่ายรายการของคุณแอน
ไปถ่ายรายการเฉยเพราะว่าเหมือนกับเขาก็เอาของมาแจกในรายการเราอย่างนั้น
เขาก็เข้าไปอย่างนั้น

แล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กันแล้วก็ลง
ก็มีการเช็คอินที่มารีนนท์นะครับก็เลยก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา แองจี้เขาไม่รายงานสถานการณ์น้ำมดดำน่ากลัวนะก็แองจี้จะจะตบหน้าหล่อนนะเดี๋ยวก่อนนะจริงๆเออ เอามาทำบ้าเลยว่างจัดพอว่าง ขอรูปอะขอรูปไปทิ้งดิขอรูปไปทิ้งดิ ขอดูหน่อยสิ ใครอะ ของพี่มาก็ยังเหมือนเดิม เมื่อตอน ดิฉัน โอเค ดิฉัน
สี่สิบสามตอนนี้นะอุ้ยฟันสวยนะ

ม่ไง จะไปเติมฟันมาใหม่ อ๋อ ตอนสี่สิบสาม ผมอยากเห็นหน้ามดดำ
หนุ่มอย่าชั่วได้ไหม ผมขอดูหน่อยสิ ขอดูหน้ามดดำอีกทีสิ
เร็ว เออ ทำครีมขายมาเลยมั้งเนี่ย ช่วงการเผาเนี่ยนะ
ช่วงไม่ต้องแล้วอีบ้าโอบีว่างกันเหรอหาข่าวอะไรมาอ่านกันไปเร็ว
อะนะครับก็เนี่ยแหละฮะก็คือคือคุณจักรจันทร์เนี่ยก็สุดท้ายแล้ว
ก็คือยังไม่รู้ว่าจะไปเล่นที่ไหนกันแน่นะครับแต่จริงจริงแล้วเอ่อ
หรือจะไปเล่นช่องสาม เยอะไหมฮะ คนติดต่อเยอะนะครับพี่หนุ่ม เอาอย่างนี้
แต่ช่องสามก็พื้นที่เขาก็แน่นนะ แต่ตอนนี้เขาออกจากหลายสีแล้วใช่ไหม
ออกแล้วออกแล้วออกจากช่องเจ็ดแล้ว นี่พี่รู้จักหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ไหม
หลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้เขาบอกว่าสิงหาลาหูทับดวงดารานะฮะ
กลายเป็นเรื่องอกสั่นขวัญหายกันไปแล้วเมื่อรู้ไทม์ไลน์พระราหูยกย้ายอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของทางโหราศาสตร์
ในวันที่สี่สิงหาคมไทยรัฐออนไลน์จึงได้สัมภาษณ์นะฮะหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้
ซึ่งมีดาราเนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหามากมายนะฮะ แต่มีพิธีมีราหูที่ของพี่อุเทนเขานั่นด้วยนะ
เขามีใช่ไหมเมื่อวานดารา นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง มีภาพมีภาพไหมฮะมีภาพราหูไหม ภาพราหู
นี่ของเขาไงนี่ เขาออกมาเตือน นี่ไอ้บ้า เขาออกมาเตือนคนดัง ลาหู
แล้วก็คนที่มีตัวอักษรดังต่อไปนี้ รอเรือ รอลิง วอแหวน รอ รอลิง วอแหวน
ยอยักษ์แล้วก็คนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีผลนี่ไง
มดดำ ไม่รอดเลยอะ เอออีแองเจ๊แล้วก็ไปหารูปจีจุกจะตบ ไม่อยากให้คนเป็นกำลังใจให้กับคนเดินต่อไปว่าเห็นไหมวันหนึ่งก็สวยได้แบบนี้

กลัวหมอเศษทำให้น้อย หมอเศษหมอเศษถ้ามีหมอเศษจะไม่กลัวละ กลัวหมอจะฉีดให้น้อย โอเค

วันจันทร์เขาบอกมีเรื่องราวของตัวเลขทั่วไทย
คืออะไรตัวเลขทั่วไทยผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
เออเอาเดี๋ยวคุณมาแล้วกันเดี๋ยวมาเจอมาวันอังคาร